ดูกันต่อค่ะโอ้โหอันนี้ก็แซ่บค่ะ
เจวิได้แผงฤทธิไปเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาค่ะ
เมาส์มอยเกาะกระแสนิดนึงเกี่ยวกับเรื่องนักการเมือง

เขาบอกว่ามีนักการเมืองดังเนี่ยคุณผู้ชม

อันนี้ข่าวลือขีดเส้นใต้หนา

สาวสองที่ว่านี่คือมีตำแหน่งด้วย
มีตำแหน่งโอ้นะคะก็คือ